ผู้ช่วยในสถานีรถไฟรังสิตค่ะ
มีคุณลุงอายุหกสิบปีดูกล้องวงจรปิดไปด้วยเลย

คุณลุงอายุสักประมาณหกสิบปี

แล้วรถไฟก็กำลังจะเข้าเทียบชาญชาลา

เดินไปเลยค่ะตะโกนบอกว่าอย่าข้ามอย่าข้าม

คว้าตัวคุณลุงอายุหกสิบปี
ตั้งคำถามเหมือนดิฉันไหมจิตใจทำด้วยอะไรค่ะ

อันนี้ฉันต้องคิดเออมันเหมือนกับคนเรา
มันต้องคิดกลับไปกลับมาจะไปไหมจะไปไหม

ถ้าเกิดว่าคิดนานน่าจะไม่ทัน
แต่ผู้ชายคนนี้ค่ะจิตใจเขาประเสริฐมาก

แต่ตอนนี้กลายเป็นฮีโร่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สถานการณ์ครั้งนี้สร้างวีรบุรุษ
ให้เกิดขึ้นในเมืองไทยอีกคนแล้ว

ชนิดที่เรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปด

ของวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา

ขอชื่นชมในความรับผิดชอบต่อหน้าที่
ของนายขออนุญาตอ่านดัง

ผู้ช่วยนายสถานีรถไฟรังสิต
ที่ช่วยชีวิตชายสูงอายุคนหนึ่ง

มีเรื่องดีแบบนี้ก็ต้องนำเสนอข่าวต่อ

ไปพบกับนายพิชิตจูเจียมนี่แหละ

กำลังยืนให้สัญญาณควบคุมอยู่ที่ชาญชาลา

แต่ขณะนั้นเองค่ะคุณผู้ชม
ผู้โดยสารเป็นชายอายุสักประมาณ
หกสิบปีคนหนึ่งแกเดินมาเลยค่ะเดินข้ามรางรถไฟ
เพื่อจะมาฝั่งที่คุณพิชิตเนี่ยยืนอยู่ขณะนั้นคุณพิชิตบอกว่ากำลังตะโกนเลยนะ
พอเห็นแบบนั้นปุ๊บตัดสินใจตะโกนไปเลยบอกว่าอย่ามาอย่ามาอย่าข้าม
รถไฟกำลังมาแต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยลักษณะคือเหมือนไม่ได้ยินนะคะ
อันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะลงพื้นที่ไปสอบถาม
คุณพิชิตเล่าต่อบอกว่าคือตอนนั้นเห็นแล้วว่าท่าไม่ดีแล้ว
พยายามที่จะเข้าไปใกล้พร้อมกับกระโดดเข้าไปเลย
ไปดึงร่างของชายคนดังกล่าวให้พ้นจากรางรถไฟทันที
ต้องบอกว่าเป็นเสี้ยววินาทีจริงไม่ใช่เสี้ยวนาทีนะ
เป็นเสี้ยววินาทีจริงค่ะคุณผู้ชม
คือตอนนั้นเราก็ถามแล้วค่ะคุณภูริพัฒน์ก็ถามแล้วค่ะว่า
นึกถึงตัวเองบ้างไหม ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
เพราะมันเป็นเสี้ยววินาทีจริงคุณพิชิตบอกว่า
ตอนนั้นไม่ได้นึกอะไรเลยนึกในหัวเพียงแต่ว่าอยากให้ผู้ชายคนที่อยู่ตรงหน้าตัวเองเนี่ย
ปลอดภัยฟังเสียงคนดีคนนี้กันหน่อยค่ะ
ผมก็เดินไปแล้วก็ตะโกนไปฮะว่าห้ามห้ามลุงไม่ให้ข้ามนะครับ
แต่ลุงไม่ได้ยินหรือยังไงผมไม่ทราบนะ
แล้วก็ก็ยังเดินยังเดินต่อผมว่ามันกระชั้นชิดแล้วฮะ
ผมก็เลยตัดสินใจกระโดด ช่วยลุงไว้ให้พ้นจากรางรถไฟออกไปครับ
คือตอนเรากระโดดไปนี่คือตัดหน้ารถไฟไปเลยไหม
ใช่ครับตอนนั้นคือจริงผมไม่ได้คิดอะไรครับ
คิดอยู่อย่างเดียวคือต้องการให้ผู้โดยสารปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณคุณพิเชษมากเลยที่สามารถพิชิตใจดิฉันได้
พิชิตใจประชาชนคนทั่วไปได้
ฉันอ่านเป็นพิเศษขออนุญาตตบปากตัวเองสิบแปดครั้ง
คุณพิเชษจูเจียมนะคะอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นผู้ช่วยในสถานีรถไฟรังสิต
ทีนี้คุณพิเชษก็ฝากเตือนนะคะฝากเตือนประชาชนบอกว่า
ถ้าเกิดว่าจะไปใช้บริการรถไฟเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดหนึ่ง
ควรที่จะงดใช้หูฟังหรือโทรศัพท์ขณะที่ใช้บริการ
เพราะมีฉะนั้นแล้วเวลาขบวนรถไฟมันเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ยิน
บางคนใส่หูฟังสองหูเลยนะแล้วเปิดเพลงเสียงดังอะ อันตราย เกิดเหตุ
บางทีรถไฟมาข้างหลังคือ ไม่เห็นเลยแล้วก็โดนชนเข้าไปค่ะ อา
ก็ดูว่าเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ